กันที่ข่าวคราวของแฟนวงล็อกกันบ้างนะคะ
แปลง่ายเลยเอาเธอออกไปจากหัว เสียงร็อกแบบนี้ด้วย
เปิดห้องซ้อมให้สื่อมวลชนเข้าไปเก็บภาพพร้อมกับจัดเต็มขึ้นโชว์ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้
บัตรขายหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมใครมีบัตรเตรียมไปปลดปล่อยอารมณ์ร็อกกันได้เลย
พี่เนมบอกว่าแบ่งทั้งเวลาให้ครอบครัวและเวลางานได้เป็นอย่างดี
ล่าสุดนี่คือเพิ่งพาลูกสาวไปออกทริปนะเป็นทริปทะเลครั้งแรกพร้อมกับคุณภรรยา
เห็นไหมว่านี่ภรรยามีแอบอวดหุ่นแซ่บด้วยนี่ขนาดเพิ่งคลอดลูกนะยังแซ่บขนาดนี้เลยค่ะ
ก็เป็นความสุขมากเลยเวลาที่แบบเราได้พาลูก
มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งจริงนะครับแล้วก็จะค่อยพาไปไกลขึ้นเรื่อย
สเต็ปต่อไปก็จะเป็นแบบเขาใหญ่อะไรอย่างนี้
แต่ต่อไปอาจจะแบบนั่งเครื่องบินไปเชียงใหม่อะไรอย่างนี้

เวลาแบบคือเขาก็จะเหมือนแบบ
เราก็คงไม่ได้ปล่อยเขาแล้วก็เหมือนแบบอุ้มเขาไปแตะอะไรอย่างนี้

จะสี่แล้วครับแป๊บเดียวเองจะสี่แล้วครับ
คนก็ชมคุณแม่ว่าหุ่นดีมากชุดว่ายน้ำ

คือผมก็บอกเขาตลอดว่าเขาก็เขาแบบว่าหุ่น
เขายังไงผมก็รักเขาเหมือนเดิมแล้ว
ตอนนี้เขาก็หุ่นเขาดีใจเพราะว่า
เขากลับมาใส่เสื้อผ้าที่เขาใส่ไม่ได้ได้แล้วตอนนี้
อาจจะไม่พูดถึงเรื่องนี้จะพูดถึงเรื่องคอนเสิร์ตนะคะ
ติดตามกัน ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เตรียมคอไว้รอเลย
โอ้โหเอาใจคอร็อกสุดฤทธิ์เลยนะ